ไปเริ่มดูกันก่อนที่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
ที่จังหวัดนครนายกนะครับมีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ชนกับรถบรรทุกคันหน้านะครับส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
เหตุการณ์นี้คาดว่าเกิดจากคนขับรถบรรทุกพ่วงนั้นหลับใน
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นครับ
ที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกชนท้าย
กันบนถนนสายองคารักษ์บางน้ำเปรี้ยว
ในพื้นที่หมู่สามตำบลองครักษ์อำเภอองครักษ์
ที่เกิดเหตุพบรถพ่วงสิบแปดล้อชนท้ายรถคู่กรณี

คนขับถูกอาจติดภายในรถหายใจรวยริน

และเร่งใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลืออยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำตัวออกมาได้สำเร็จ
สอบสวนคนขับรถบรรทุกคู่กรณีทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถกลับจากส่งของแล้วจอดนอนข้างทาง
ก่อนจะขับรถต่อได้เพียงหนึ่งร้อยเมตร
จู่นายคมินผู้บาดเจ็บขับรถพ่วงมาชนท้ายอย่างจัง

ไปคลองสิบสองใช่ไหมพี่อืมตอนนั้นเรา
เห็นกระจกหลังบ้างไหมหรือว่ารู้อีกทีก็ตอนชนเลย
เพิ่งออกรถจากตรงนี้เองครับนี่ตรงจอดตรงเนี้ย
ครับพี่ ผมเคลื่อนรถมาค่อยๆผมก็ยินเสียงดังตั้งเลย
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากคนขับ

ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์

ทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส

กู้ภัยช่วยกันประถมพยาบาลทำแผลที่ศีรษะ
ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถบรรทุกจอดอยู่
ท้ายรถมีร่องรอยถูกชนได้รับความเสียหายเล็กน้อย
คนขับรถบรรทุกให้ปากคำกับตำรวจว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาตามถนนปกติ
และเปิดไฟเลี้ยวซ้ายประมาณ สามสิบ เมตร
แต่ขณะหักพวงมาลัยเลี้ยวเข้าซอย

จู่ผู้บาดเจ็บก็ขี่รถมาชนท้ายอย่างจัง

ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
ศรีธรรมราชสุราธานีใกล้สี่แยกหิน
ในพื้นที่ตะบนเปลี่ยนอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์และคนซ้อนเสียชีวิตสองศพ
สอบสวนนายคชานนท์กล้องกาญจโนภาสอายุ สามสิบห้า ปี
คนขับรถเก๋งทราบว่าขับรถมาตามเส้นทางปกติ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนมา
เสียหลักพุ่งชนจนเสียชีวิต